อีกหนึ่งเสียงที่สะท้อนถึงความรักของประสบกนิกรที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะคะ
ราตรีศรีวิลัยบงสิทธิพรนายกสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่น
ได้ประพันธ์กลอนลำขึ้น เพื่อแสดงความอาลัยในฐานะของศิลปินพื้นบ้านอีสาน
ประเภทหมอลำเพื่อต้องการแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
กป้องปวงประชาทรงพระชน
จริญนาให้องค์ราชาอยู่ตุ่มไพอยู่ดีมีชัยทั้งปวงนาปกป้องชาวประชา
ให้หายหอนให้หายหอน
นี่เป็นกลอนลำเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่หมอลำลาตรีศรีวิไลนายกสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่น
ประพันธ์ขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ส่งเข้าแข่งขันในงานประกวดหมอลำชิงแชมป์แห่งประเทศไทย
เทิดพระเกียรติรัชกาลที่ เก้า จนได้รับรางวัลชนะเลิศ
จากนั้นได้ประพันธ์บทกลอนเทิดพระเกียรติเรื่อยมา
รวมเวลากว่า สามสิบ ปี สร้างผลงานมากกว่า หนึ่งร้อย กลอนลำ
จนได้รับรางวัลเกียรติยศอีกมากมาย
การแต่งกลอนลำทุกครั้งต้องศึกษาข้อมูลต่างๆอย่างลึกซึ้ง
โดยเฉพาะพระราชกรณียกิจรัชกาลที่ เก้า
ทำให้ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ซาบซึ้งใจแล้วก็ สิเป็นพระราชกรณียกิจ หลายจน บ่สามารถสิมานั่งเว้าในขณะเวลาน้อยๆนี่เว้าอยู่เป็นปีก็บ่หมดค่ะนี่คือหาที่เปรียบบ่ได้ โครงการทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงนี่แม่
ตรงนี้หลายที่สุด เพราะว่าเศรษฐกิจพอเพียงเฮ็ดให้คนบ่ฮู้แต่ประเทศไทย เพิ่นยังนำไปใช้อีกทั่วโลก
ภูมิใจแล้วก็แม่ก็แต่งกลอนลำกลอนนี้หลายที่สุด
คือกันอย่างเช่นปลุกจิตสำนึกให้คนไทยรักชาติอย่างประมาณนี้การสวรรคตรัชกาลองค์ที่เก้า โอกระทม ต้มเสา ฟ้า หงอยเหงา เม
แต่หลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
กลอนลำที่จำได้กว่า สามพัน กลอนก็แทบหลงลืม
ระลึกได้เพียงบทกวีที่กล่าวถึงพระผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย
ในฐานะศิลปินพื้นบ้าน สิ่งที่ทำได้ในขณะนี้
คือประพันธ์บทกลอนในนามตัวแทนอาชีพหมอลำ
แสดงความอาลัยอย่างสุดความสามารถ
ลูกหลานไทยข้างยิ่งใหญ่
ของสาวไทยถูกยอมหยา
ขอน้อมดวงใจ ถวายอาลัยแด่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวของไทยเอ่ย
โอ้ยนอ โอ้ย ละนา
หลังแต่งบทกลอนนี้จากใจ หมอลำลาตรีศรีวิไลจึงเดินทางไปลงนามแสดงความอาลัย
ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และถือโอกาสนี้นำบทกลอนไปให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น
ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง ก่อนบันทึกใส่เสียงแคนออกเผยแพร่
ในนามตัวแทนหมอลำอีสาน แสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน